ทุกผู้ชมครับดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่ปฐุมธานีเนี่ยโอ้โห
มันยังไงกันเนี่ย มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเมื่อวานเนี้ย
เพิ่งไปปลาระเบิดในพื้นที่นนทบุรีค่ะนะอ่า
บ้านนายกเล็กบางบัวทองนะแต่ว่าข้ามคืนมานี่มีเหตุอีกแล้ว
นะฮะเป็นปลาระเบิดใส่ร้านนม คือเขาบอกว่าเข้าใจผิด
ลูกค้าเข้ามาที่ร้านตรงเนี้ยเขาจะมารับ ไอแพด อืม
แล้วใส่เสื้อเหมือนกับกลุ่มคู่อริของไอ้พวกนี้ อ้าว

ไอ้เหี้ยติดแก๊สก่อน อะไรของกูวะ ช่วยดูหน่อย คนไหน โอ้ย

นี่ฮะ โอ้โหดูสิ
ปลาระเบิดใส่เลยนะฮะหนีกันวุ่นเลย ที่เสียงเรียกออยออยเนี่ย
คือคุณสุภาพรเป็นเจ้าของบ้านนะครับ ที่บ้านเปิดเป็นร้านขายนม
โอ้โหฟังเสียงนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ ในพื้นที่หมู่บ้านทานทองหนึ่งนะครับซอยวัดลาดประดุกจังหวัดปทุมธานี
คุณสุภาพรบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคุณสุภาพรกับเพื่อนๆนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน มีกลุ่มวัยรุ่น
ขี่จักรยานยนต์มาเป็นสิบคันขี่ผ่านหน้าบ้าน จังหวะนั้นเนี่ยมีลูกค้าที่
เสื้อคล้ายกับเสื้อช็อปสถาบัน นี่นี่ไอ้วัยรุ่นพวกนี้มันเห็นมันคิดว่าเป็นสถาบัน
คู่อริหรือยังไงไม่รู้ ปาระเบิดใส่เลยฮะ นี่ฮะวิ่งหนีกันวุ่นเลย โอ้โห
ก็ตกใจนะคะก็คิดว่าเขาจะกล้าทำขนาดนี้หนูยังยังแบบว่ายังใจ
สู้นะก็ยังไปยืนขวางประตูอะแล้วบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่าอย่า เขาก็ อืม
ว่างลูกนั้นมาก็มาโดนที่เท้าเรา อืม ก็เลยได้วิ่งได้วิ่งหนีเข้าไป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
หกคนนะครับ ทั้งคุณสุภาพรทั้งเพื่อนทั้งลูกค้าเนี่ยหกคนวิ่งหนี

เหตุการณ์นี้นะฮะคุณสุภาพรกับเพื่อนเนี่ยหลังจากเกิดเหตุก็ขับรถ
ออกตามหาจนเจอคนก่อเหตุสามคน ได้ตัวมาสามคน พาไปแจ้งความที่

เมื่อเช้าเนี่ยตำรวจก็เรียกมาสอบสวนไกลเกลี่ยกัน
ผู้ปกครองของเยาวชนทั้งสามคน
เป็นเยาวชนอยู่เลยนะค่ะมายกมือไหว้ขอโทษแต่
เขาบอกโอ้โหปลาระเบิดใส่เขาเกือบตาย

นัดอีกทีหนึ่งจันทร์ยี่สิบแปดมีนาคมนะฮะ

แล้วปล่อยลูกพกระเบิดไปไล่เครื่องใส่ชาวบ้าน
จริงกำลังสงสัยว่าไปไหนมาไหนนี่คือพกระเบิดกันเหรอหรือยังไง
เนี่ยเจอคนใส่เสื้อช็อปมันปลาใส่เลย